ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมพูดได้ว่าความฝันกับความจริงบางทีมันสวนทางกัน
เราคิดไว้อย่างหนึ่งอยากจะถ่ายรูปสวยแต่ปรากฏว่าความจริงมันไม่ใช่
หมดกันเลยค่ะความฝันที่จะวิ่งบนทุ่งดอกไม้
โอ้ย โอ้ยน่าเห็นใจค่ะ

อ้าว ไม่เป็นไร ยัง วิ่งต่อ แล้วหายไปไหนแล้ว หนึ่งรอบ เอารอบสอง
จมไปในทุ่งดอกไม้ หายไปแล้ว

กะว่าจะแบบวิ่งแล้วผมสยายใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะช็อตแรกก็ยังพอเข้าใจได้นะ
แต่สักพักนึงคงลื่นนะคะเพราะมันเป็นทางแคบไง
แล้ววิ่งไปถ้ำกลางสวนดอกไม้อาจจะลื่นได้
เป็นไปได้พลาดไปหนึ่งทีลุกขึ้นใหม่ยังสู้นะ
แต่รอบสองนี่สิคะเหมือนจะลงไปทั้งตัวเลยอะ

ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นห่วงนะ
ว่ามันอาจจะอันตรายทำให้แข้งขาเจ็บก็ได้
แต่ทีนี้เนี่ยเราก็เข้าใจว่าอยากจะได้ภาพสวย
แต่เอาเป็นว่าตรวจสอบดีแล้วกันว่า
ถนนหนทางทางเดินที่เราจะไปเนี่ยมันมันปลอดภัยดีไหม
มันกว้างพอที่จะทำให้เราวิ่งเล่นอย่างสบายใจ

จริงเดินเดินก็สวยนะเดินแล้วก็แบบเนาะ

ฉันน่าจะหลุนของน้องเขาแค่ไหลลง

ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวขึ้นมาภาพไม่สวยนะคะ
ยืนนิ่งสวยกว่าเออปลอดภัยกว่าด้วยค่ะ